คุณผู้ชมทีนี้พาไปดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
จำอาจารย์เริงที่ปราจีนบุรีได้ไหม
คราวนี้ก็ทำพิธีอีกแล้วแต่มันเกิดสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น
เพราะระหว่างทำพิธีอาจารย์เริงลักษณะคือ
เหมือนโดนเสือสิงร่าง
แล้วที่สำคัญลูกศิษย์อาจารย์เริงถ่ายภาพของปลายหางประทัด
ติดภาพเสือด้วยค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
เห็นกันเลยเนาะ ครับเห็นแล้วครับผม ครับ เออ ผมก็นึกว่าอาจารย์เริงแกให้คิว
เห็นมีห้ามีสี่เหมือนนับถอยหลัง
แกก็ทำนิ้วของแกไปด้วยนะ

นี่ค่ะอันนี้ว่าพีคแล้วใช่ไหม
ภาพที่แกโดนเห็นบอกว่าเป็นเสือสิงร่างเนี่ย
ภาพที่ลูกศิษย์แกถ่ายพีคกว่าคุณ

ถ่ายเลขปลายหางประทัดเดี๋ยวจะมีให้เห็นเลยนะคะ
คุณช่วยดูหน่อยนี่เนี่ยเขามุงดูกันแบบนี้ค่ะ

เลขปลายหางประทัดแล้วมุมขวานี่
คือตอนชูเมื่อกี้ก็ไม่ได้มีรูปเสืออะไรนะ
นั่นไงนั่นไงคือมีสองมุม
มุมหนึ่งเป็นความเชื่อมุมหนึ่งเป็นวิทยาศาสตร์
แต่คุณคะจะมองให้เป็นวิทยาศาสตร์ยังไง

ทำไมมันซ้อนอยู่กับ เลขแปดกับหก ได้ เออใช่ สงสัยเลยว่าทำไมมันซ้อนอยู่ได้ นั่นแหละค่ะหรือจะมีใครตัดต่อพี่เบิร์ตก๊อฟ
นะคะเอาแบบนี้ก่อนค่ะเอาเรื่องของพิธีกรรมก่อนนะคะ
หรือที่เรียกว่าต้นโพเหียน
บ้านโคกสว่างตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อาจารย์เริงแกจุดเทียนแล้วกล่าวคาถาบูชาครูบาอาจารย์
แล้วก็มีอาการคล้ายเหมือนลักษณะเสือเข้าสิงร่าง
ส่งเสียงคำรามเหมือนถามว่า

พอชาวบ้านถามว่าปัวคือใคร
หมายถึงว่าใครมาสิงร่างอาจารย์เริงปู่คือใคร
ปู่แกบอกบอกว่าข้าคือเสือสมิงพราย ครับ

แล้วให้ข้อมูลละเอียดมากนะคะ
บอกกลับมาบอกว่า

เหมือนนอกจากบอกว่า

บอกว่าค่าเดินทางมาจากเขาใหญ่สองตัว
แต่หลงกันแยกไปหนึ่งตัว
จะมาขอพักอาศัยอยู่ที่นี่ได้หรือไม่
ชาวบ้านใครจะกล้าตอบไม่ได้ ทุกคนก็ได้ได้ได้ได้ได้ตอบรับกันค่ะ อาจารย์เริงก็เลย
พ พร้อมกับชูนิ้วเมื่อสักครู่ก๊อฟเห็น

เสร็จแล้วก็หงายหลังไปที่อกของลูกศิษย์

อันนี้ส่วนของพิธีกรรม
นี่จังหวะนี้ค่ะเสือออกจากร่างแล้ว
ส่วนเลขหางประทัดที่บอกว่าเห็นรูปเสือโครง
ภาพนี้คุณสมหมายแสนหารเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เริง
ถ่ายไว้นะคะในขณะที่ทำพิธีหยดเทียน
ขันน้ำมนต์แล้วก็มีการจุดประทัดหนึ่งพันนัด
แก้บนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
เจ้าตัวบอกแบบนี้บอกว่า
ถ่ายเลขหางประทัดไว้สี่รูป
ปรากฏว่ารูปที่สามและรูปที่สี่
มีเสือโครงปรากฏมาตามภาพที่เห็น
ตกใจค่ะยืนยันว่าเป็นภาพที่ถ่ายจริง

แล้วเป็นไปได้ไหมว่าตอนถ่ายเนี่ยไอ้ภาพนี้มันจะเป็นเงาสะท้อน
ตกอยู่บนมือถือแล้วก็พร้อมกับเลขปลายหางประทัดแบบนั้น
แต่เราก็ไม่รู้เขาวางกล่องตรงไหนอะเนาะ
ใช่นั่นแหละค่ะ
หรือเอาเลขปลายหางประทัดไปวางไว้บนกล่อง
ปิดภาพเทพเจ้าแล้วกลายเป็นเลขปลายหางประทัด
วกกับเสือที่โผล่ออกมาเออเออ
ก็แล้วแต่เป็นความเชื่อสู่บุคคลแล้วกัน
คำเตือนให้หน่อยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม

แต่เห็นคุณปุ้ยเขาจดอยู่เนืองเนี่ยข้างผมเนี่ย
ต้องจดแล้วค่ะ ขนาดนี้แล้วนะ